คุณผู้ชมเคยไปสัญญาอะไรไว้แล้วลืมหรือว่าไม่ได้ทำไหมคะ
คือมีเด็กอายุสิบสามคนหนึ่งที่ชัยนาธเนี่ย
เขาเคยไปสัญญาไปสาบานอะไรกับเจ้าแม่ไว้

คนที่บ้านบอกโอ้โหหมอปลาลงพื้นที่ด่วนเลย
น้องมีอาการผีเข้าเป็นผีนางไม้ค่ะ
หนูลุกไม่ขึ้น ลุกขึ้นแต่ลุกไม่ขึ้น ครับก็ หนูจะลุกขึ้นใช่ไหม อาจจะลุกใช่ไหม จะไปไหน ไม่เท้าไม่เท้า ไม้ท้ายเขาใกล้ๆเลยมาเสร็จเข้าเฟรมได้เลย ปล่อยแป๊บนึงเดี๋ยวก็ออกไปเป็นก็พัก อันนี้รู้ไหม
ใช่ไหม
ฮะ

ทำไมต้องมาทำแบบนี้กับน้องอะเจ้าแม่

เจ้าแม่อยู่ในสมัยสมัยไหนเนี่ย

เขาจะไม่จำเขาจำตัวเองไม่ได้ใช่ไหมครับเนี่ย

บางทีก็ลงไปนอนอย่างนี้เลย
จนติต้องไปช่วยดึงขึ้นมา
เออเขาบอกผีนางไม้ผีเจ้าแม่เข้าสิง
พี่ติค่ะไปหาน้องคือพอได้รู้เรื่องก็เลยลงไปหาน้องที่อำเภอสรรคบุรีที่ชัยนาธนะคะ
อย่างที่เห็นเดี๋ยวก็เป็นคนแก่เดี๋ยวก็กุมท้องเหมือนปวดท้อง

คือเป็นผีนางไม้ที่อายุเยอะมากเป็นผู้หญิง
อายุแบบเป็นร้อยปีก็เลยแบบเนี่ยจะเดินไม่ค่อยไหว

คือติเนี่ยไปนั่งคุยด้วยอยู่ดีก็มาอีกแล้วนางไม้มาอีกแล้ว

นี่ บางทีก็โอ้โหนี่พ่อนะครับ

คือพ่อเนี่ยส่งคลิปไปให้หมอปลา
เอาขอดูคลิปต้นทางหน่อยก่อนที่ติจะไปคุยกับน้องเขา

แข็งแรงเหมือนกันนะเจ้าแม่ เห็นไหม ไปไหนอะ เนี่ยเขาเป็นอย่างเนี้ย คือพ่อ
เห็นแล้วปวดใจ บอกอยากให้หมอปลามาช่วย
เมื่อวานติก็เลยไปคุยด้วย ก็เหมือนเมื่อกี้นี้พอนั่งคุยอยู่ดี
เอ้าเจ้าแม่มามาอีกแล้วไม้เท้ามาเลยโอ้โหลงย่อสุดอะ
ไล่ไปไล่มาเนี่ยบอกว่าเมื่อก่อนเคยอยู่บ้านเช่าที่นึง
แล้วลูกชายเคยไปสัญญิงสัญญา ไปสาบานไว้เรื่องเล่นดนตรีไทย
บอกจะเรียนดนตรีไทยแต่ไม่เรียนสักที
เจ้าแม่ก็เลยโกรธ บอกผิดคำสัญญาผิดคำสาบานโกรธมาก
น้องอายุสิบสามปีเองนะ วันนี้หมอปลามาแล้วนะคะ
คือคุณพ่อบอกเคยพาไปหา หมอหมอทางสาย
แล้วก็ทำการขอเข้ามาแล้วพอย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไม่ได้เอารูปปั้นมาด้วย คือมันเนี่ยมันเหตุผลมันร้อยแปดก็เลยไม่รู้ว่าเออตกลงเด็กเป็นอะไร อืม อันนี้คือบ้านเก่านะ ที่ติ ไปดูที่ไม่ได้เอากลับมา อ๋อ ก็ไปกันใหญ่นี่นี่นี่นี่ อันนี้รูปปั้น บ้านอ่า รูปปั้น อ๋อนางอะอันเนี้ยเหรอคะที่เหมือนนางกวักอะนะ ใช่ไหมคล้ายๆนางกวักใช่ไหม อันนี้ พระชูมือขึ้นมาหน่อยก็อาจจะใช่
แต่พอถ้าไม่ชูมือก็เลยกลายเป็นนางไม้เหรอ อ๋อ อ่า เหมือนเป็น คล้ายๆพวกตุ๊กตาที่จะอยู่ตามศาลเลยพวกนี้ แต่คุณพ่อเขาบอก ใช่ที่จะนั่งพับเพียบอยู่ในศาล
อันนี้คือคือนางไม้ที่แบบเคยทำพิธีไปแล้วนะ เคยทำพิธีไปแล้วแต่ไม่หายฮะก็เลยต้องอยากให้หมอปลามาดู ว่าให้แก้เคล็ดอะไร ก็ไม่หายอะก็เลยต้องติดต่อหมอปลาหมอปลาก็มาค่ะเมื่อช่วงเย็นหมอปลาไปเลยนะคะไป

หาน้องที่บ้านค่ะ ไปถึงปุ๊บหมอปลาเดินไปคุยกับน้องก่อนเลย ครับ อืม
อ่าคุยกับพี่ คุยกับติแวะต้องแวะคุยกับตินิดนึงก่อน เออ
นี่ เพราะติเขาคุ้นเคยอยู่เขามาตั้งแต่เมื่อวาน นี่นี่มาแล้ว
เออใช่นี่หมอปลาเดินตรงมาคุยกับน้องวันนี้น้องใส่เสื้อสีส้ม
อ่า ก็คุยกันสอบถามต่างนานาเรื่องราวความเป็นมาอาการเป็นแบบไหนยังไง
แล้วสักพักหนึ่งหมอปลาก็ยื่นมือออกไปค่ะ ให้น้องนัทจับมือ เป็นยังไง
จับมือ ใช่ บอกให้น้องนัทบีบแรงๆแล้วก็ถามว่ารู้สึกยังไง
น้องนัทบอกหนาวร้อนแล้วก็เหนื่อยหมอปลาเลยเปลี่ยนเอามือไปจับหัว
แล้วก็ถามอีกรู้สึกยังไง น้องนัทก็พูดเหมือนเดิมหนาวๆร้อนๆแล้วก็เหนื่อย ครับ
หมอปลาบอก ผมรู้แล้ว รู้แล้ว รู้เลย รู้แล้วเหรอ รู้เลยเหรอ
สุดยอดเลยหมอปลา หมอปลาบอกว่า นัทน้องชื่อนัทนะ นัท นัทเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง
แล้วยังไง อืม หืม ใครพูดอะไรก็คล้อยตาม พูดแค่นี้ หมอปลาพูดแค่นี้
แล้วก็เดินขึ้นบ้านครับเดินขึ้นไปชั้นสองของบ้านตรงที่มีตั้งหิ้งจุดตั้งหิ้งบูชานางไม้อะ
อันนี้เขาเอามาจากที่บ้านเช่าเดิมแล้วมาอยู่ที่นี่แล้ว นี่เนี่ยหมอปลาเดินมาจับหัวนางไม้เลยนะ ครับ
แล้วก็บอกว่าหมอปลาไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่ได้สัมผัสถึงสิ่งเร้นลับอะไรในตัวเรซินนางไม้นี้เลย
แสดงว่าไม่ได้มีอะไรเลยตรงนั้น เป็นแค่รูปปั้นรูปหนึ่ง ใช่ ใช่
หมอปลาก็เลยเรียกน้องนัทขึ้นมาอีกแล้วบอกว่า หักเลย นี่ทำอะไรเนี่ย หักเลยเหรอ
หักคอเลยเหรอ หักยากแหละ เออเอายังไงล่ะหมอปลา โอ้นี่สายสงสายสิน
คือคงพยายามจะทำให้เห็นว่าไม่ได้มีสิ่งลี้ลับอาถรรพ์อะไรหรอก
เออบอกมันคือตุ๊กตาตัวหนึ่งหมอปลาบอกน้องนัทว่าไงรู้ไหมคะ
นัทสิ่งที่เกิดขึ้น นัทคิดไปเอง นัทจิตอ่อนคล้อยตามคนง่าย
เมื่อกี้ทำท่าเหมือนจะหักหักไม่ลงหมอปลาก็เลยหิ้วลงมาข้างล่างด้วย
ครับแล้วทุบเลยค่ะ ทุบเลย
ไม่ได้ทุบน้องนัทนะทุบตุ๊กตานางไม้
โอ้นี่นี่เห็นไหม นี่เอาค้อนทุบทุบหัวหักไปแล้วเหรอ
โอ้โห นั่น เห็นไหมเดี๋ยวพ่อกลับมาเลยเนี่ย
ให้เอากลับไปด้วย มันไม่มีเลยมันมันเป็นเรื่อง
สมมุติเป็นเรื่องโกหกให้เราสบายจะให้เราเสียเงินเสียทองในภายภาคหน้าเนี่ย
โอ้ย มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเอากลับไปเลยเนี่ย
มันเป็นแค่เลซินหลอกเด็กมันเป็นของหลอกเด็ก
แล้วจำผมไว้นะ ไม่มีใครคุ้มครองเราได้นอกจากตัวพวกเราเองพี่
นี่ค่ะหมอปลายังไม่จบนะ หมอปลาเดินไปที่บ้านอีกหลังนึงด้วย ครับอื
หมอปลาก็บอกก็ไม่มีสิ่งเล่นลับอะไรอยู่ในบ้านเลยจริง
ก็เลยออกมาบอกว่าคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอาจจะด้วยความที่น้องนัทเองแกเป็นคนจิตอ่อน
แล้วก็ประกอบกับถูกปลูกฝังจากคนอื่นเลยทำให้คิดไปเองคล้อยตาม
ก็เลยอยากให้น้องตั้งใจทำสมาธิตามหลักของพระพุทธศาสนา
แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง อืม ผมเป็นห่วงคนใกล้ตัวน้องมากกว่าตอนเนี้ย กลัวเดี๋ยวทักนู่นทักนี่พอทักนู่นทักนี่ปั๊บน้องเกิดความกังวลต่อ เข้าใจไหมว่าเด็กไม่มีความมั่นใจเป็นของตัวเอง ก็ต้องฝากให้พ่อกับแม่เขาอะ อย่างเงี้ยอย่างเรื่องทางวิทยาศาสตร์อยากให้น้องเข้าไป อยากให้ไปพบแพทย์ครับอยากให้อยากให้พบแพทย์เพราะถ้าน้องยังขาดความ
เบื้องต้นพ่อของน้องก็บอกว่าตอนนี้ก็สบายใจมากขึ้นก็
เรื่องศัยศาสตร์ทิ้งไปเลยเหลือแค่เรื่องสุขภาพของลูก
ก็กะว่าจะพาลูกไปตรวจร่างกายและจิตใจตามคำแนะนำของหมอปลานะคะ
คุณพ่อบอกว่าเอาจริงที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวก็ไม่ได้เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ
หรือว่าปลูกฝังให้ลูกศรัทธาของอะไรแบบนี้
ก็ยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันส่งผลกระทบกับการเรียน

เพราะกลัวว่าไปเรียนแล้วเดี๋ยวเกิดอาการขึ้นมา
กลัวเพื่อนจะล้อว่าเป็นบ่าสติไม่ดี
พ่อเองก็ไม่สบายใจนะแทบไม่ได้ไปทำงานเหมือนกัน
นี่ บางทีเขวไงใช่ไหมพอเป็นอย่างนี้หน่อยนึง

แล้วมันคิดไปตะเลิศไปอะไรแบบนี้